ปิดท้ายนะคะอีกหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งคลิปที่สะเทือนใจคนรักสุนัขเหมือนกัน
นะคะสำหรับเหตุการณ์นี้เป็นภาพของสุนัขวิ่งไล่ตามรถเก๋ง
วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่หยุดวิ่งไปไกลมากล้อมหน้าล้อมหลัง
รถเก๋งไม่ยอมหยุด หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้ค่ะอืม
นี่แหละค่ะเป็นคลิปที่กำลังถูกแชร์กันมากในสังคมออนไลน์เลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ขณะสุนัขตัวหนึ่งกำลังวิ่งไล่ตามรถเก๋งสีเหลือง
ภายในซอยวิภาวดีรังสิต หกสิบ
โดยผู้โพสต์เนี่ยคาดว่าอาจจะถูกนำมาทิ้ง
เนื่องจากสุนัขตัวนี้วิ่งไม่ยอมหยุดเลยค่ะ
วิ่งไปไกลมากตีคู่ไปกับรถคันสีเหลืองนี้นะคะ
จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานา
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ล่าสุดคุณสุการดาสินขจิตเจ้าของคลิปนี้ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะ

ขณะนำสุนัขพิการกลับมาจากการหาหมอที่ซอยวิภาวดีรังสิตหกสิบ

ได้พบรถเก๋งคันนี้จอดเปิดประตูฝั่งคนขับ
ลักษณะคล้ายกำลังจะลงมาให้ข้าวสุนัข
เพราะขับรถชะลอแล้วก็มีสุนัขวิ่งคลอเคลียร์รถไม่ห่างนะคะ
แต่สักพักรถออกตัวเพราะมีรถขับตามหลัง
ทำให้รถเก๋งต้องเดินหน้าขับรถต่อไปโดยก็มีสุนัขไล่ตามตลอด
ขณะนั้นก็เริ่มผิดสังเกตแล้วตอนแรกเหมือนจะให้ข้าวเนอะ
แล้วก็พอทำไมรถออกไปแล้วไม่ยอมจอดสุนัขวิ่งไล่ตามมาไกลมาก
ล้อมหน้าล้อมหลังก็เลยหยิบมือถือมาบันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้นะคะ
ขณะที่สามีซึ่งเป็นผู้ขับขี่ก็พยายามที่จะบีบแตร
แล้วก็เปิดไฟใส่รถเก๋งคันนี้เพราะกลัวว่าจะขับรถทับสุนัขตัวนี้ค่ะ
แต่คนขับรถเก่งสีเหลืองคันนี้ก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดรถแต่อย่างใดนะคะ
ก็เลยตัดสินใจโพสต์ลงโซเชียลหวังให้คนแจ้งเบาะแสที่มาที่ไปค่ะ
ซึ่งหลังจากถูกเผยแพร่ออกไปสำหรับคลิปนี้นะคะ
ก็คุณสุกันดาเล่าว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งอ้างว่ารู้จักกับเจ้าของรถ
คาดว่าเหตุการณ์ที่สุนัขตัวเมียวิ่งไล่ตามรถเนี่ย
เกิดจากคนขับรถเก๋งสีเหลืองคันนี้นำลูกสุนัขมาเลี้ยงจำนวนสองตัวค่ะ
โดยก็กลัวว่าจะถูกสุนัขฝูงอื่นกัด ส่วนตัวแม่ที่วิ่งตามรถเนี่ย
แม่สุนัขนะคะชาวเน็ตคาดกันว่าจะเหน็ดเหนื่อย
อาจจะคิดถึงลูกเลยวิ่งตามแบบนี้แบบโอ้โหสุดชีวิตเลยล่ะ
สุดกำลังค่ะคุณสุการดากล่าวว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
นัดพบเพื่อพูดคุยกับเจ้าของรถแต่ยังไม่ได้รับการติดต่อ
โดยผู้ประสานงานก็อ้างว่าติดภารกิจนะคะขณะที่ตลอดทั้งวันนี้ก็จะลองพยายามอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อพูดคุยสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย
เหตุการณ์เป็นยังไงกันแน่ ซึ่งถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ทีมข่าวค่ะจะนำมาอัปเดตความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันค่ะ
มีคุณผู้ชมคอมเมนต์มานะคะบอกว่าเคยโดนตามแบบนี้เหมือนกัน
เพราะว่าเคยให้อาหารมันเลยอาจจะรักมั้งคุณผู้ชมบอกอย่างนี้
จำได้ว่ารถคันนี้เคยให้อาหารพอเห็นอีกก็วิ่งตามอยากได้อาหารอีกหรือเปล่า
แต่ก็ไม่แน่นะคะเพราะว่าจริงก็ดูจากการขับรถก็ไม่ได้ขับเร็วมาก
ไม่ได้มีท่าทีว่าจะแบบหนีขนาดนั้นหรือว่าอะไร
แต่เขาก็วิ่งวิ่งตามเกินเหมือนกันเนาะ
ปกติแล้วน่าจะตามถึงระยะหนึ่งแต่อันนี้เท่าที่ดูก็เห็นว่าตามมาระยะ

ล้อมหน้าล้อมหลังก็อย่างที่ในคลิปอธิบายไว้